ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับอันนี้ที่หาดใหญ่นะฮะ
บอกว่ามันมีตู้กดน้ำหยอดเหรียญนะครับแต่ว่าไม่ใช่น้ำดื่มปกติ
นะฮะแต่ว่าเป็นตู้กดน้ำพืชกระท่อมน้ำท่อมเนี่ยนะครับ
แก้วละสิบบาทคุณผู้ชมครับอะเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ
ที่เขาบอกนี่ครับตู้น้ำดื่มสมุนไพรฮะ
อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเนี่ยตู้สีเขียวนี่ใช่ไหมอืม
อยู่ติดกับตรงตู้ที่เป็นเขาเรียกตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะฮะ
ติดตั้งมาก่อนนานนับปีครับนี่ฮะตู้น้ำสมุนไพรเย็นชื่นใจ
สิบบาทก็ดื่มได้นะครับ ไอ้ปุ่มซ้ายสุดเขาบอกว่าเป็นน้ำพืชกระท่อมครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีแก้วอะไรวางอยู่ด้วยนะครับนอกจากนี้มีอีกจุดนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันนะครับ
เย็นชื่นใจสิบบาทก็ดื่มได้ครับแล้วก็ ซ้ายมือสุดนั้นเขียนว่ากระท่อมนะครับ ค่ะ
ทีนี้เพื่อความสมจริงครับผู้สื่อข่าวนั้นก็มีการทดลองนะฮะ
หยอดเหรียญสิบบาทเข้าไปนะครับก่อนจะกดน้ำออกมา
แล้วก็ปรากฏว่าเดี๋ยวมีภาพไหมเป็นน้ำสีเขียวมีฟองนะครับ
แล้วก็เย็นนะครับไม่รู้ลองดื่มหรือเปล่านะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ครับ
บอกว่าตู้น้ำดื่มสมุนไพรนี้ติดตั้งมาประมาณ สามสี่ เดือนครับ
แต่ละวันในช่วงค่ำนั้นมีวัยรุ่นมากดดื่มเป็นประจำ
นอกจากนี้เห็นว่าเป็นการเมาเยาวชนเพราะว่าขายแก้วละสิบบาทเท่านั้นเอง
ทำให้เยาวชนนั้นหาซื้อได้ง่ายนะครับทีนี้ถ้าไปดูในส่วนของพระราชบัญญัติพืชกระท่อม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตรา สี่ นะฮะ เขามีบัญญัติไว้นะเนี่ยข้อสี่
ห้ามขายโดยใช้เครื่องขายเนี่ยค่ะนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วมีโทษนะฮะ
ผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตราสี่เนี่ยนะครับจะต้องมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่ะ
นี่อยู่ในพื้นที่นะที่เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ